ดูอีกหนึ่งเรื่องราวความสุดยอดก็คือเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้
คุณผู้ชมค่ะมีตำรวจนายหนึ่งนะคะ
ก็ใช้เวลาว่างจากการทำงานนี่แหละมาหาอาชีพเสริมทำ
ไปท่องไร่ท่องนาไปเจอกับสิ่งสิ่งหนึ่ง
แล้วก็เก็บมาเลี้ยงเอาไว้คุณผู้ชม
ปรากฏว่ามันแพร่พันกลายเป็นการสร้างอาชีพได้เลยทีเดียว

อะไรเอ่ยให้ส่องเข้าไปในบ่อนี้ดีค่ะคุณผู้ชม

น้ำ เออน่าจะเป็นลูกน้ำหรือเปล่า
จะเลี้ยงยุงลายเหรอคะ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

งั้นบอกเลยแล้วกันนี่เห็นติดปลายนิ้วเล็กอยู่คือปูค่ะ
ฮะปูนาขาเกนี่แหละค่ะคุณ โอ้ปูนาขาเกตัวใหญ่ซะไม่มี

ตอนนี้ก็โตขึ้นเรื่อยแล้วนะคะเพราะว่าทางด้านดาบตำรวจสมบูรณ์นันทพิษค่ะ
เป็นคนนำปูนาน้ำใสเนี่ยเอามาเพาะเลี้ยงเอาไว้ค่ะ

ใช้เวลาว่างจากการทำงานมาเลี้ยงแล้วก็ขยายพันธุ์ปูนาส่งขาย
คือเรื่องราวเนี่ยเริ่มต้นง่ายเลย
ดาบตำรวจสมบูรณ์ไปเก็บปูพ่อพันธุแม่พันธุ์มาจากท้องไร่ท้องนาในหมู่บ้านของตัวเองนี่แหละ
ซึ่งพื้นที่ในหมู่บ้านก็เป็นการทำเกษตรแบบอินซีไม่ใช่สารเคมีอยู่แล้ว
พอเอามาไว้ปรากฏว่าปูมันขยายพันธุ์ต่อเองแล้วมันก็ไม่ตายคุณ
เลยได้เพาะเลี้ยงขยายพันธุ์โดยใช้วิธีการเลี้ยงแบบน้ำใส
แล้วก็นำปูในพื้นที่ที่ปลอดจากสารเนี่ยเอามาเลี้ยงนะคะ
ทีนี้มันก็เติบโตอุ้ยแพร่พันธุ์แบบเนี้ยทางดาบตำรวจสมบูรณ์ก็บอกด้วยนะว่า
สังเกตง่ายๆนะถ้าหากว่าพื้นที่ไหนเนี่ยที่มีสารเคมีเนี่ยนะ มันจะพบพยาธิในตัวปู
อันนี้คือบอกวิธีการดูสารเคมีกับปูเลยนะว่าแบบเป็นปูปลอดสารหรือเปล่า
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมชูให้ดูตัวโตเบ้งใหญ่แบบนี้เนี่ยค่ะ
ทีนี้ค่ะดาบตำรวจสมบูรณ์ก็เลยเลือกปูที่ปลอดสารมาเพาะเลี้ยง
ตอนนี้ขยายพันธุ์กันต่อเนื่องเลย
ส่วนหนึ่งจะเลี้ยงเพื่อเป็นพ่อแม่พันธุ์ แล้วก็จะขายเป็นคู่ ครับ
คู่ คู่หนึ่งเนี่ยหกสิบถึงแปดสิบบาทเองคุณชนะ
คือเอาพ่อแม่พันธุ์ที่แข็งแรงนะที่พร้อมที่จะขยายพันธุ์ต่อเนี่ย
ใช่ เอาไปขายเผื่อใครอยากจะไปเพาะเลี้ยงต่อไปก็ได้เหมือนกัน
ซึ่งขายราคา หกสิบถึงแปดสิบ บาทถูกกว่าท้องตลาดด้วย
แล้วส่วนหนึ่งค่ะก็จะเอาไปแปรรูปไปทำอ่องมันปู
ทำน้ำปูทำปูดองก็แล้วแต่เนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละหกสิบบาท
ซึ่งตอนนี้การเลี้ยงปูน้ำใสก็เป็นที่ต้องการของตลาดมาก
ก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับดาบตำรวจสมบูรณ์

ปูของพี่แกเนี่ยนะคือมันเป็นปูที่เลี้ยงเองเลี้ยงอยู่ในน้ำใส
มันก็คือมั่นใจในเรื่องความสะอาดได้ไม่ได้จับมาจากท้องไร่ท้องนา

สารที่เป็นสารกำจัดวัชพืชตามท้องไร่ท้องนา
ก็ถือว่าเป็นปูเรียกได้ว่าปูปอดสาร

คือปลอดภัยเอาง่ายคนที่จะซื้อไปบริโภคหรือว่ารับไปขายต่อเนี่ยก็จะได้สบายใจได้ไง

ทำเล่นไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งปูนาเพราะว่าเราใช้กันเยอะเอาไปทำอะไร เอาไปทำปู